รอบคัดเลือกเกมแรกนะคะวันที่ห้ากันยายนค่ะ
จะมีเวลาในการเตรียมทีมก่อนเกมการแข่งขันเก้าวันด้วยกัน
โซนเอเชียรอบสี่สิบทีมสุดท้าย
นัดแรกนะคะจะแข่งขันกันในวันที่ห้ากันยายนค่ะ
ซึ่งณขณะนี้นะคะรอการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ
กับกุญสือชาวญี่ปุ่นอากิระนิชิโน
และล่าสุดนะคะบริษัทไทยลีกค่ะได้วางโปรแกรมให้ทำนักเตะทีมชาติไทย
มีเวลาเก็บตัวประมาณเก้าวันด้วยกัน
หลังจากที่การแข่งขันฟุตบอลลีกนัดสุดท้ายก่อนพักเบรก
จะสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ค่ะ
จะเรียกนักเตะเข้าแคมปฝึกซ้อมทันที

ยาวไปจนถึงการแข่งขันนัดแรกวันที่ห้ากันยายนเลยค่ะ
รวมระยะเวลาก็ประมาณเก้าวันด้วยกันนะคะ
แต่ว่าในช่วงเวลานั้นค่ะคาดว่าจะไม่มีโปรแกรมอุ่นเครื่อง
กับทีมในระดับนานาชาตินะคะ

รอบคัดเลือกรอบสี่สิบทีมสุดท้าย
ก็จะมีการจับสลากในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้

และเกมแรกที่จะลงแข่งขันในวันที่ ห้า กันยายน
ก็จะเล่นในบ้านเจอกับทีมในโถที่สองค่ะ
ต่อกันที่นายกรวีปริศนานันทกุล
เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ที่เพิ่งจะประกาศเปลี่ยนแปลงหลักจำนวน เก้า ข้อ

โดยจะเริ่มใช้ตั้งแต่เกมไทยลีกในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ
สำหรับกติกาใหม่นะคะก็มีตั้งแต่ห้ามผู้เล่นทีมฝ่ายรุกเข้าไปอยู่ในกำแพงเมื่อได้ฟรีคิก
ห้ามมือสัมผัสโดนลูกบอลถือเป็นการแฮนด์บอลทุกกรณี
และหากผู้จัดการทีมก็สามารถโดนใบเหลืองและใบแดงได้เหมือนกับผู้เล่นในสนามค่ะ
นอกจากนี้นายการวีก็ยังได้ขอความร่วมมือไปยังสโมสรด้วย
ว่าให้ปล่อยนักเตะที่มีชื่อกับทีมชาติให้ไปรับใช้ทีมชาติ
หากนักเตะมีปัญหาอาการบาดเจ็บก็ขอให้ดำเนินการตามขั้นตอนเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ
ขณะที่สโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี นะคะเตรียมที่จะเปิดตัวเจนรบสัมภาวดีค่ะกองหน้าจากสโมสรตราด เอฟ ซี
ที่ทางทีมสิงห์เจ้าท่าเตรียมที่จะซื้อขาดมาจากเมืองทองยูไนเต็ด

โดยล่าสุดสโมสรก็เตรียมที่จะเปิดตัวกองหน้าชาวปานามาคนใหม่ด้วยค่ะ
ซึ่งก็นับเป็นกองหน้าชาวต่างชาติที่เข้ามากับทีมเป็นคนที่สองแล้ว
ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเปิดขึ้นค่ะ
จากนี้ก็มีรายงานด้วยนะคะว่าทีมการท่าเรือเตรียมที่จะปล่อยอาทิตย์บุตรจินดา
โดยให้รอการยืนยันอีกครั้งจากบอร์ดบริหารค่ะ